ก่อนนะคะว่าถ้าไม่รู้จักกันนะคะคิดว่าดิฉันร้องเพลงพอไหมคะ
อันนี้หน้าแล้วรู้เลยว่าดิฉันนึกถึง

โอ้โห
คือไม่ใช่อะไรไม่ใช่อะไรหรอกนะคะ

คือพอจับไมค์ขึ้นมาร้องเพลงแบบเสียงดีเลย
ใช่ใช่ขออภัยค่ะเออคือใครจะไปคิดนะคะว่าหลายคนในวงการบันเทิงนะคะ
คาดไม่ถึงจริงค่ะพอจับไมค์ร้องเพลงเนี่ยร้องดีไม่แพ้นักร้องอาชีพเลยค่ะ

ที่เห็นหน้าจอนะคะก็คือคุณปิงปองทงชัยค่ะตัวแม่สายฮาของวงการบันเทิงค่ะ
เนื้อเสียงเวลาร้องเพลงของเจ้าตัวนั้นโอ้โหคุณผู้ชมขั้นเทพไม่รู้จะอธิบายยังไงค่ะ

ตามไม่เคยใจ ต้องมีอะไรผิดพลาดตรงไหน
เข้าใจเลยสักครั้ง
ที่เขาทำฉันนั้นก็ท

สมหวังเพื่อเป็นเพราะพื้นดวง
รือเปล่า หรือเป็นที่ราศีของดวงดาว เลยทำ
ไม่ฉันต้องเหงาอย่างนี้อยู่ใช่ไหม เอาละค่ะ
เลือดกรุ๊ปบีก็มา ร้องเองจริง อันนี้ร้องเองจริงเหรอ

ว่าเสียงหล่อเสียงเท่ เสียงเพราะ

ให้สาวเลือดกรุ๊ปบีฟังอีกสักเพลงแล้ว
ละจ้า ไม่ธรรมดาจริงนะคุณผู้ชมค่ะ
ไม่เชื่อไปฟังกันหน่อยค่ะ

เทนเนอร์ถึงเวลาม่วนก็ม่วนเต็มที่เลย เสียงกรุงกริ้งกรุ

แบบมืออาชีพลีลาเกินร้อยค่ะ

ให้กันเลยเอาไปเลยค่ะ

Standby รอ วันไหนเธอ

รอ วันนี้ไม่พร้อมเป็นแฟนจะขอ standby รอวัน
ไหนถ้ายอมเป็นแฟนจะไปสแต
รอจะรอจนกว่า say yes อุ้ยตายแล้วนี่แจ็คกี้เขาร้องเพลงของนิวค่ะ
ทรีนะคะเต็มสิบดิฉันให้ร้อยอะ
ล้นจริงเลย นะไปปิดท้ายกัน

แม่ระดับประเทศกันหน่อยจ้ะแน็ตน้ำตาล
มาริยานี่ไม่ได้มีดีแค่สวยสับ

ไปเลยจ้า และที่เซอร์ไพรส์ก็คือทั้งสามคนร้องเพลงได้ปังมากเป็นนางงามก็แรปได้ไปฟังจ้า Hey, we're with you อะฮะเอ้อย่าเสียดายนะเอาคน
มของเธอขึ้นมา คนที่รักตัวเองอย่าบอกทุกคนให้รู้ว่า we're just fine.
อุ๊ย เฮ้ย

ร้องหน่อยพี่แจ๊คร้องสิ เฮ้ยอะไรนะ
เลยอะเชอรี่ เพราะอะไรถึงร้องอะฉันสงสารคนดูและคุณ
นั่นแหละถูกต้องเลยคำนี้นะคะ ไม่จริงไม่ได้

ฟังแบบนี้แล้วอยากเซฟมากอยากเซฟนักร้องทุกคน